บอกแล้วว่ากรุงเทพเนี่ยกระแสสำคัญพี่อุ๋ย

อ้าวพี่อุ๋ยว่าที่นั่งอยู่ห้าคนตรงเนี้ย
เขาสนกระแสหรือเขาสนกระสุน
อุ๊ย กระแสหรือกระสุน
อ่า ถามจริงว่าคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
เรื่องของกระแส หรือว่าจะกลัวกระสุนไหม
คิดว่าเรื่องไหนเนี่ยสำคัญและมีปัจจัยมาก

คือต้องนำเรียนว่าการเลือกตั้งกทมทุกๆครั้งเนี่ย
ก็ได้เป็น เรื่องกระแสค่อนข้างหนักมาก ครับ อืม
แต่ว่ากระแสหนักมันมีข้อที่มาเพราะว่า

มันก็ในการเสนอนโยบายก็ค่อนข้างยาก
ครับ นั่นคือเหตุผลที่เรา

คุณหญิงสุดารัตน์เองเนี่ยก็สมัยก่อนก็เรียกว่า
พรรคใหม่กระแสยังไม่ขึ้น แต่ผมขอให้ความมั่นใจว่า
ถ้าให้โอกาสไทยสร้างไทยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ

เมื่อกี้เห็นมือทำท่านี้ คือกระแสยังไม่ขึ้นแล้วกระสุนนะคะ

กระสุนก็ต้องบอกครับว่า หากมีคนมาแจกเงิน รับไปเลย
แต่ว่าเข้าคูหากาพรรคที่คุณชอบ กาคนที่ใช่
เพราะว่าวันนี้เป็นการเมืองที่สำคัญ

หลายพรรคการเมืองกลัวว่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกครั้ง

แต่ว่าวันนี้ หากเรายังรับกระสุนกันอยู่ อ๋อ
ก็แปลว่าเราไม่เห็นด้วยกับการที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันเดินหน้า
ฉะนั้นหากเขาเอาเงินมาให้ก็รับเงินเขาไป
แต่ให้เขารู้ว่ากระสุนน่ะมันด้านแน่นอนครับ
เอาสรุปว่ากระสุนนี่คือเงิน

เอาเหรอนึกว่านโยบายอะไรอย่างนี้ไง

นา ทีนี้ เลยเนี่ย มันมีอยู่สามอย่างคือ
กระแสกระสุน แล้วก็เงิน อ่า อุ้ย

แต่ว่านโยบายเราไม่เป็นรองใครแน่นอน เอ

บางพรรคที่ยังเต่าตุ่นอยู่นะครับ ก็ ใช้ว หืม

น่าเกลียดน่าเกลียดคือการซื้อเสียง ทั้งๆที่คนกรุงเทพมหาน อ่า
ครเนี่ยเขากินข้าวนะครับผม โฟกัสเฉพาะ กรุงเทพ นะ ผม ไม่ได้หมายความว่าทั้งทั้งประเทศนะครับ มีเหรอคะมี มีจริงๆเหรอ มีจริงๆเหรอ

เมื่อใดที่ท่านเดินไปซื้อเสียงสามร้อย ห้าร้อยเนี่ย
ท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันเคยอยู่พรรครัฐบาลมาก่อน

ถ้าพวกผมนะครับแค่ร้อยเดียวผมก็โดนจับแล้ว
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสองสามสัปดาห์เนี่ย

ตอนแรกผมก็คิดว่าจะมีเฉพาะข่าวก็คือยิงกระสุนเนี่ย

ปรากฏว่าข่าวดังกล่าวนั้นมันเป็นข้อเท็จจริงที่

แล้วก็เป็นข่าวในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา

ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าวิธีการทำแบบนี้เนี่ย

ผม รบในภาวะที่ อ่อนแอที่สุด อา
ปี หกสอง ปฏิวัติมาคสช.ปกครองประเทศครับ

กับนโยบายอะไรมาต่างๆเยอะแยะมากมาย

ในเขตคลองสามวาก็มีข่าวนี้หนาหู

ผมจึงบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ

เวลากากบาทเนี่ยเลือกใครก็แล้วแต่

มีคนไปขู่บอกว่าถ้าเกิดรับตังค์ไปแล้วไม่กากบาท

ไม่มีใครเห็นนะครับตั้งแต่โลกนี้เกิดขึ้นมาอ่า

เข้าคูหารับเงินหมากาเพื่อไทยครับ

เอาวิธีการแก้ปัญหาเรื่องกระสุนที่คุณจิรายุบอก

ที่คุณทักษิณทวิตบอกจะกลับประเทศไทย
อันนี้ถือว่าเป็นกระแสให้เพื่อไทยไหม เป็น อะ

คืออย่างนี้ท่านอดีตนายกทักษิณ
มีคุณอุปกรณ์กับประเทศในเรื่องการบริหารเศรษฐกิจนะครับ

หรือว่าตลาดหุ้นนอกวงการในวงการ

หรือว่าวิธีการบริหารของท่านอดีตนายกทักษิณ

ก้าวข้ามความขัดแย้งกันมาเยอะแล้ว
อะมันอยากได้คนที่มันเป็นเหมือนอัศวิน

เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีความเห็นเอ้ย ท่านกลับมาก็แก้ไขปัญหาได้ก็ควรทำใช่ไหม

แล้วยังไงคุณคือคุณทักษิณกลับมาจะมามาแก้ปัญหาให้ในในในยังไงในนามยังไง
ท่านไม่ได้มาแก้ปัญหาแต่ว่าท่านเป็นที่ ปรึกษาหรือยังไง
สามารถเอาประสบการณ์ในการทำงานทางธุรกิจในการบริหารราชการแผ่นดินหรือในการบริหารประเทศเนี่ย
มาแนะนำคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นกลางคนรุ่นใหญ่ได้
เพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าวิธีคิดหรือความรู้ต่างๆเนี่ยเราต้องการคนหลากหลายเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา
เพราะฉะนั้นแนวคิดหรือว่าการทำงานของอดีตนายกทักษิณเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้แน่นอนครับ
แต่ไม่ได้มาแนะนำเพื่อไทยใช่ไหมหมายถึงมาแนะนำรวมๆหรือยังไงหรือมา แนะนำทางเพื่อไทยเลยก็ ไม่ขนาด นั้นหรอกครับ
ไม่ขนาดนั้นแล้วผมเชื่อว่าคัมภีร์ที่เป็นการบริหารเศรษฐกิจของโลกเนี่ยท่านอดีตนายกทักษิณท่านรู้เยอะ
ถ้าเราได้อ่านหรือได้มีข้อชี้แนะหรือแนะนำไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อไทยครับ
ถ้าได้นำไปปฏิบัติ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่ท่านอยู่ต่างประเทศและท่านเดินทางไปค้าขายกับโลกใบนี้เนี่ย
มันจะกลับมาทำให้กรุงเทพมหานครและประเทศไทยเจริญนะครับ

ผมขอยัดนิดเดียวขอข้ามนิดเดียวคุณอี้แทนคุณ
กระแส กระแส เรื่องของคุณทักษิณเนี่ย เพราะไหนๆเขา เกิด ประเด็นนี้มาแล้ว

เรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากวิจารณ์เพราะว่าเป็นเรื่องของของเขา
ก็กลับมาสักทีเพราะว่าประชาธิปัตย์ไม่ติดขัดนะครับ

นั่นเพื่อไทยเสื้อแดงถูกอย่างนั้นจะกลับมา

กลับมาเถอะครับ ผมว่ามีคนไปรอต้อนรับท่านเยอะ

อยากให้กลับมาสักทีครับจะได้ ประเทศมันจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวจะเข้าเข้าทางผมก็อยากคุยแบบสมานฉันท์นะครับ
คือว่าไม่อยากพูดอะไรที่มันทำให้เกิดบรรยากาศไม่ดี
แต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณที่กลับมานะครับ
แล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่มีตอนนี้มีประมาณคดีต่างๆ

ถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผมคิดว่าทุกคนก็พร้อมที่จะเปิดเปิดเปิดโอกาสแล้วก็เปิดกว้าง
ในแง่ของกระบวนการที่จะ ให้อภัยกันแล้วก็ แก้ไขฟื้นฟูกันใหม่ นะครับ
แต่กระแสตรงนี้ไม่ไม่คิดว่าจะทำให้ส่งผลกับประชาธิปัตย์ในกระแสในการหาสงหาเสียงเลือกตั้ง
อย่างคราวที่แล้วประชาธิปัตย์ไม่ไม่ได้เลยที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
จริงประชาธิปัตย์ไม่ได้ไม่ได้ผมคิดว่าเราไม่ได้อิงกับเรื่องนี้มานานมากแล้ว

ไม่เกี่ยวแล้วครับก็เป็น เรื่องของภายในว่าถ้าถ้าท่านคิดว่าทำให้กระแสเพื่อไทยดี อ่า
ผมอยากให้ท่านทวิตทุกๆชั่วโมงว่า จะกลับบ้าน กลับบ้านทุกชั่วโมงเลยครับทุก ชั่วโมง

แล้วประชาธิปัตย์จะอยากสร้างกระแสบ้างไหมคะ?
ครับจริงๆกระแสเนี่ยผมวิเคราะห์ว่ามีอยู่สี่ส่วน
ยังไงฮะ กระแสเนี่ยคือการตลาดอย่างหนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันอาศัยสี่ส่วน
ก็คือส่วนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายที่ที่โดนใจ

สามารถเข้าถึงสามารถสื่อสารได้อย่างมีมีมุกมีเทคนิค
สามเนี่ยคือเครือข่ายประชาชนที่สนับสนุนไปช่วยแชร์ไปช่วยอะไรต่างๆ
สี่เนี่ยคือการใช้ศักยภาพของโซเชียลมีเดียให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อ่า
ไม่ว่าจะกลไกไหนก็แล้วแต่จะบูธจะสร้าง
สุดท้ายมันจะไปสู่การสร้างระบบอัลกอริทึมบางอย่าง
ที่ผมฟังอยู่และผมเชื่ออยู่ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ฟังสิ่งที่มันแตกต่างบ้าง ครับ
เราจะกลายเป็นคนสุดขั้วสุดโต่ง แล้วพอเราเจอคนที่สุดขั้วสุดโต่งเนี่ยนะครับ
โดยที่เราไม่ได้รู้จักกันไม่ได้ทำอะไรกันเพียงแต่เราเห็นต่างทางการเมือง
เราก็พร้อมจะกระโดดเอาเท้าไปยันหน้าเขาได้ นะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะเป็นอย่างนั้นถ้า ถ้าวันนั้นเป็นเมื่อก่อนที่ผมอยู่เงี้ย อ่า
ป่านนี้ผมว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วครับ ครับ เหรอโอ้
หมายถึงจะจะ กระโดดอย่าง จะกระโดดอย่างนั้นเลยเหรอพี่อุ๋ยจะลุกไปไหนคะพี่พี่จะ ลุกไปไหน
ไม่ฮะคือผมก็จะลุกไปห้องน้ำไป สงบสติ ฮะผมจะ ผมจะลุกไปห้องน้ำไป ไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ อ๋อแหม ถ้าจะลุกไปห้องน้ำ
คุณอี้ คือคือถ้าฟังจากคุณอี้เนี่ยคุณอี้กำลังจะบอกว่าไอ้กระแสเนี่ยมันสร้างกันได้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
สร้างกันได้ครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ย
ถ้าใครทำการเมืองแล้วไม่ปั่นกระแสไม่เป็นเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่อยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีกระแสบางพรรคหลายพรรคก็ลงทุนเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านก็ได้ยินมา
แต่ว่าสุดท้ายกกตก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพื่อ
เพื่อปั่นกระแส ทาง ทางโซเชี ยลเงี้ยเหรอปั่น กระแสบางพรรคมีคนเคยไปแอบถ่ายมี นักปั่นนักอะไร
ซึ่งมันเป็นปกติครับ ผมบอกว่าแล้วมันก็ต้องเปิดให้เป็นโลกเสรีในเรื่องของดิจิทัลแล้ว
ตอนนี้โลกมันไปถึงจุดนั้นแล้ว แล้วผมคิดว่าดีซะอีก ดีกว่ามานั่งใช้รถแห่อ่า
ซึ่งมันทำให้เปลืองพลังงานทำให้เกิดฝุ่น ดีกว่าติดป้ายรกไปหมด
ผมว่าใช้ โซเชียลมีเดียให้เลยให้หมดให้เยอะที่สุดเลยฮะ อ่า นะ

ผมว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะต้องถามเขา
ต้องบอกกระแสที่มาแรงตอนนี้ก็เลเซอร์สะพานพระรามแปดแล้วล่ะ
แต่แต่จริงๆถ้าถ้าสมมุติว่ามันไม่ไม่ไปเกะกะไปทำลายทัศนียภาพนานเกินไป
หรือทำลายสายตาใครทำลายสุขภาพใครผมว่ามันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรนะ อะถามต่อ
คุณเขตรัฐ ทำลายสายตาใครไหมคะเลเซอร์พระรามแปดอะ ครับ

ไม่น่าจะไม่ น่าจะ ยังไงตอนนี้กระแส มาแรงไม่น่า จะนะครับ เออตกเออตก
ลงเรื่องนี้มันทำให้กระแสของพรรคเป็นยังไงเนี่ยมัน มันดีหรือไม่ดี เออ ยังไง

การทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีผู้ที่เห็นต่างแล้วก็ผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ผู้ที่เฉยๆครับ ครับ
ก็อันนี้ผมไม่ขอวิจารณ์เพราะผมไม่ทราบแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยครับเรื่อง

แต่กระแสที่ผมจะพูดถึงคือกระแสลุงตู่อยู่ต่อ
อันนี้มีอยู่จริง พลังเงียบมีอยู่จริง เบอร์ยี่สิบสองมีอยู่จริง

ไม่เป็นไรครับเห็นต่างได้ครับ อันนี้ผมเคารพครับนะครับ
แต่ว่าผมไปพื้นที่บางท่านเรียกหาลุงตู่
ผมบอกได้เลยครับอันนี้เรื่องจริงครับเชื่อว่ามีกระแส ลุงตู่ อยู่ต่อมีอยู่
เรียกเรียก หาว่ายังไงคะขอฟังประโยค มีครับ
ประโยคก็ถามว่าลุงอยู่ไหนจะพาลุงตู่มาไหมเมื่อไหร่ลุงจะมาหา
นะครับเพราะฉะนั้นเบอร์ ยี่สิบสอง กระแส ยี่สิบสอง กระแสลุงตู่อยู่ต่อมีอยู่จริงครับ

เชื่อว่ามีอยู่จริงและอาจจะเป็นในลักษณะของพลังเงียบอยู่

ดังขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ มั่นใจครับแล้วด้วย อ่าเอา
ไปหามาจากที่ใดที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเลยก็คือว่าครับ
พอกันทีกับวังวนการเมืองแบบเดิมๆ
ที่นักการเมืองรับกระสุนจากกลุ่มทุน
กลุ่มทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนที่ผูกขาดประเทศไทย

เพื่อที่จะมาใช้ในการชนะการเลือกตั้ง
แล้วสุดท้ายเข้าไปถ้าเกิดกระสุนชนะกระแสจริง
เข้าไปทำงานก็ไปทำงานรับใช้กลุ่มทุนต่างๆ
ในการเอื้อประโยชน์ในการอนุมัติโครงการประโยชน์ต่างๆ
ให้กลุ่มทุนต่างๆ เหล่านั้นมาถอนทุนคืนกับพี่น้องประชาชน

ผ่านค่าครองชีพผ่านค่าสาธารณูปโภคต่างๆ
ซึ่งมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยวนขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า

อย่างตรงไปตรงมาว่าวันนี้ตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจให้ขาดคำตอบสุดท้าย

กลัวกระสุนไหม กลัวกระสุนไหมก้าวไกลอะ
วันนี้ผมว่าแน่นอนผมสื่อสารกับพี่น้องประชาชน
ในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง พี่น้องประชาชนเข้าใจและรู้ดี
ว่าการรับกระสุนหรือการยิงกระสุนไปในแต่ละพื้นที่
ผมว่าปีนี้เนี่ยด้าน ใคร จะขนมาเป็นคันรถก็หายหมดครับ
เพราะว่าวันนี้พี่น้องประชาชนตัดสินใจแล้ว
คนรุ่นใหม่เด็กเยาวชนคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่

และวันนี้ ไม่ใช่แค่ทำงานทางความคิดอย่างเดียวครับ
เป็นหัวคะแนนธรรมชาติในทุกๆบ้านที่อยากจะพัฒนาประเทศ

ก็เป็นหัวคะแนนธรรมชาติในการหาคนเลือกตั้งได้
มาเลือกและมาสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ทั้งห้าท่านนี่มั่นใจท่านในเฉพาะตัวเองเนี่ย
มั่นใจไหมว่าจะได้รับเลือกตั้งเป็น

ถ้า ได้เป็นสส เข้าไปในสภา มา เออ

หลังจากนั้นก็เรียกประชุมรัฐสภา

มี สองร้อยห้าสิบ สวมาร่วมโหวตเลือกด้วยนะ

ถ้าไม่ให้คุณโหวตเลือก
แคนดิเดตนายกของพรรคคุณ
คุณจะโหวตเลือกแคนดิเดตนายก

จะต้องได้รับเกียรติในการเสนอชื่อ

และพรรคลำดับรองถัดๆลงมา

ที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน

สมมุติแล้วจับมือร่วมกับพรรคก้าวไกล
สองพรรคในการจัดตั้งรัฐบาล

ก็ต้องโหวตเลือกส่วนจะเป็นใครหนึ่งในสามนั้น
ถ้าสมการนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อไทยแล้วเป็นพรรคอื่นนะคะ

แน่นอนครับต้องโหวตเลือกพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง

คำถามนี้มันจะลำบากมากสำหรับคุณจิรายุ
เพราะว่าพรรคเขาเนี่ยเป็นตัวเต็งเต็งหนึ่งมาตลอด ใช่
สมมุติถ้าเกิดไม่ได้เลือกแคนดิเดตของของพรรค ตัวเองเลยเนี่ยพรรคตัวเอง
คืออันดับแรกก่อนเมื่อปี หกสองเนี่ยผมผ่านความยากลำบากในชีวิตมา
ในสภาตอนที่เอาสองสภามารวมกัน
ผมท้าเลยวันนั้นบอกว่าถ้ามีสมาชิกวุฒิสภา

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ไม่มีใครที่ไม่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม เพราะฉะนั้นวันนั้นพรรคเพื่อไทย
ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันหมายถึงว่า
เราก็อย่าไปยุ่งกับกระบวนการที่มันมาโดยไม่ชอบ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านถามว่าพรรคไหนได้อันดับหนึ่ง

ถ้า ไม่ใช่ พรรคก้าว ไกล หรือพรรคไทยสร้างไทยพรรคอื่นชอบ ชอบแคนดิเดตพรรคไหน

ไม่ เอาเลย แปลว่ายอมให้ก้าวไกลกับไทยสร้างไทย
แน่นอนครับ มันพูด มาบ่อยๆอยู่แล้ว อะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดบอกว่าไม่เอาสองปอก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นผมไม่ผสมพันธุ์อยู่แล้วครับกับคนพวกนี้
ยกเว้นคุณพิธากับคุณหญิงสุดารัตน์

คือมันพูดทำซ้ำจนดูปากจิรายุนะจ๊ะ
ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อ่า

เราไม่ทราบหรอกครับว่าสมการการจับจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงใน อนาคตครับ
แต่ผมมาพรรคเนี้ยรวมไทยสร้างชาติ
ผมมาเพราะผมศรัทธาในท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ขอโหวตให้ใครครับ
ผมก็เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่ไปต่ออย่างเดียวครับ

ชัดครับก็ลุงตู่คนเดียวครับ

คุณเขตรัฐ รวมไทยสร้างชาติมั่นใจขนาดไหนว่าจะได้สสถึง ยี่สิบห้า เสียง ครับ
เพื่อจะโหวตแคนดิเดตนายกตัวเอง

เพราะว่ากระแสลุงตู่เนี่ยกระแสเบอร์ยี่สิบสองเนี่ย
ในพื้นที่ผม เฉพาะในพื้นที่ผมนะครับ
ทางวัฒนาและคลองเตยรุนแรงมาก
อันนี้ผมสะท้อนเสียงในพื้นที่นะครับ ครับ
ในพื้นที่วัดทั้งวัฒนาและคลองเตย

และผมเนี่ยยังไม่สามารถพาลุงตู่มาเดินได้โดนต่อว่านะครับ

เรามีเสียงเกิน ยี่สิบห้า แน่นอนครับ

ที่จะเสนอแคนดิเดตของพรรคตัวเองขึ้นเป็นนายกแล้วไม่โหวตให้พรรคอื่นด้วย ครับ พร้อมครับ
ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าสมการเนี่ยมันมีได้หลายสมการ

ก็อันดับแรกก็คือถ้าไม่ได้โหวตท่านจุ
ลินซึ่งเป็นชื่อเดียวที่ส่งในนามพรรคเนี่ย
ครับแล้วก็ถ้าดูบรรยากาศถ้าสมมติแล้ว
ผมก็สมมติซ้อนสมมติแล้วกันถ้าเลือกได้เนี่ย
ผมอยากโหวตท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
คือกรณีที่ว่าถ้าสมมติว่าดูบรรยากาศแล้ว
เลือกไปเดี๋ยวก็มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเลือกคุณอภิสิทธิ์มานะครับ
เดินหน้าประเทศไทย ผมเนี่ยมีความนับถือคุณอภิสิทธิ์อยู่สามเรื่อง
หนึ่งเป็นคนที่หัวไวมีความฉลาดในการสื่อสาร
ทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศไม่มีตำหนิ
สองเนี่ยเป็นคนที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม มีความซื่อสัตย์สุจริต อ่า
และสามเป็นคนที่รักครอบครัว ประวัติทั้งชีวิต
รักเดียวใจเดียวไม่เคยทำร้ายภรรยาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เอา
พาดพาดพิงเหรอพาดพาดพิงหรือ เปล่า เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แต่สรุป ว่าสรุปว่าถ้าเลือกได้เลือกได้อยากขอสมการนายกคนนอก
คือคุณอี้กำลังบอกว่า ถ้า
ครับพี่ใจเย็น แป๊บหนึ่งแป๊บเดี

คุณอี้แทนคุณบอกว่าถ้าเลือกถ้าไม่ให้เลือกหัวหน้าพรรคตัวเองคือคุณจุรินทร์
เป็น นายก ขอนายก คนนอกไปเลย ดีกว่าค่ะ ถ้าถ้ากรณีใช่ครับ
กรณีที่ เอ่อเลือกไม่ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็ต้องเลือกท่านจุรินทร์ใช่ไหมครับ
ถ้าเลือกไม่ได้ก็ขอเลือกท่านอภิสิทธิ์ด้วยสามเหตุผลนะครับโดย อ่าอ่า
ทำไม เออ ทำไมคุณอี้ถึง มองว่าถ้าเป็นนายกจะคนไหนก็แล้วแต่มันถึงจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น
ก็ผมว่าบางเริ่มต้นเนี่ยการเมืองมันต้องสุจริต
ต้องเคารพกฎหมายกฎกติกาก่อน อ่า

เริ่มต้นจากการทำร้ายคนกันในครอบครัว
เริ่มต้นจากการที่ ชัดเจนบางเรื่องนะครับ
ว่าเป็นการ ทำอะไรบางอย่าง คือ
คืออะไรไปเอาข่าวมาจากไหนเรื่องอะไรในครอบครัวอะไรยังไง
สองนาทีพี่อุ๋ยเหลือสองนาที ประมาณ มีนาให้ ไม่เข้าใจ

หนึ่งเก้า มีนาคม สองศูนย์หนึ่งเก้า เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว เดี๋ยวยาว เดี๋ยวเดี๋ยว กลับมา แบบนะ อ่าทาง นู้นก่อน อะ

ถ้าเกิดเรามีสสเกิน ยี่สิบห้า คนนะครับ

เพราะว่าคุณหญิงสุดารัตน์เป็นคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย อ่า

ทำงานเป็นแล้วก็สามารถทำนโยบายหลายอย่าง

แต่ถ้าเกิดพรรคไทยสร้างไทย

ที่เสนอคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ อ่า

และสองคนนั้นไม่ใช่ลุงตู่หรือลุงป้อมโดยเด็ดขาด

ผมก็จะยกมือให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี อ่า
หากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง

ซึ่งเหล่านั้นทั้งหมดจะไม่ใช่แคนดิเดตนายกไม่ว่าจะ
เป็นพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้น เพราะอืม
ว่าเขานั้นไม่เคารพกฎเกณฑ์ประชา
ผมบอกเลยว่าประชาชน คุณ
ฉะนั้นวันนี้พรรคไทยสร้างไทย
จะเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคเสียงข้างมากที่มา
จากฝ่ายประชาธิปไตย และ เอาปลายปากกาเหล่านั้นมาฆ่าเผด็จการให้หมดครับ อะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่จะว่าไปเนี่ย หัวหน้าพรรคเราเนี่ย วันนี้โดนหลายดอก อะ
นะ นะ เอาเอา มีประเด็นมีประเด็น แน่ แน่นอนต้องโดนหลายดอกเพราะว่าคนกำลัง พุ่งทะยาน ขึ้นแรง ไหน เดี๋ยว
ไหนจะหุ้นสื่อไหนจะเรื่องอะไรต่าง

ทีวีสวัสดีนะครับ เดี๋ยวต่อกันทางออนไลน์นะฮะสวัสดี ค่ะ

ไทยรัฐดีเบตเลือกตั้ง หกหก พรุ่ง
พมหานครโค้งสุดท้ายนะคะ นี่ศึกชิงดำสสกทม เออ อะดู กดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะฮะ โอ้โห คอมเมนต์

ถามจริง เอาเอาตรงนี้ก่อนเลย หุ้นสื่อเนี่ย คุณพิธาเนี่ยร้อนแรง ครับ ครับ

มั่นใจขนาดไหนว่าคุณพิธาไม่มีปัญหาแน่ๆได้ไป
วันนี้เนี่ ยหุ้น เรื่อง เรื่อง ของหุ้น หุ้นสื่อเนี่ยก็เป็นเรื่องราวอีดอบเดิมนะครับจะซ้ำรอย คุณ ธนา ธรไหมเนี่ย อ่า
เหมือนตอนคุณธนาธรที่โดนแต่รอบนี้เนี่ยก็คือว่าที่คุณพิธาได้ชี้แจงไปแล้ว
ก็คือว่าเราได้เคยมีการพูดคุยกับปปชไปแล้วว่าเรื่องราวต่างๆ
และผมเชื่อดีพี่จิรายุนี่อยู่ไอทีวีมาก่อน
ถามว่าวันนี้เนี่ยพี่จิรายุยังทำงานอยู่ไอทีวีหรือเปล่า
มันปิดไปนานแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องราวต่างๆเกมสกปรกต่างๆเนี่ยย่อมมาผจญคนที่กำลังจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน
แต่ถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมเสียใจนะวันนี้ ทำไมฮะ
เพราะว่าชมคนอื่นตลอดเลยแต่ไม่ชมหัวหน้าพรรคตัวเองในหลายๆเวที
เพราะฉะนั้นคุณเป็นผมผมเป็นคุณจุรินทร์ผมเสียใจน่าดูเลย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
ไม่ใช่ครับตะกี้เขาถามคุณไม่ได้ฟังคุณอย่าไปบิดเบือน
คน ที่บิดเบือนเนี่ยน่าจะเป็นคุณมากกว่า นะ เขาถามว่าถ้าเลือก ไม่ใช่
เพราะว่าพยายามที่จะไปหาข้อมูลต่างๆ

ไม่ผมมีข้อมูลจริงๆอันนี้เป็นข้อเท็จจริง

อาจจะเอาเรื่องคุณจุรินทร์ก่อนหรือเรื่องคุณพิธาก่อน
ถ้าเกิดไม่ให้เลือกหัวหน้า แคนดิเดตหัวหน้าตัวเองอันนี้อย่า
ไม่ก็ชมคุณจุลินทร์ให้ชมคุณจุลินทร์ซะหน่อยวันนี้

ฟนคลับเขาส่งข่าวมาเยอะมากเลยนะครับ

ดูดิว่าคุณต่ายชุติมากำลังชื่นชมอยู่ตอนนี้ ใช่
ชื่นชมและเชียร์คุณพิธาอยู่ตอนนี้ด้วย

เพราะว่าเนี่ยขนาดเขาไปชมนะครับ

ยังต้องให้ไปกราบเท้าขอโทษเลยครับ

คุณพิธาเนี่ยไม่ได้นั่งกับกับเราอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขอขอ คุณพิธาไว้ตรงนี้ด้วย ถ้าไปแอล จี บี ที เขาก็รับไม่ได้
นะครับ อันนี้คือคือผมอะไม่ได้ติดใจหรอกครับจริงเป็นเรื่องในครอบครัวแต่ผมรู้สึกว่า ไม่มัน

พาะตัวของพรรคประชาธิปัตย์ ที่เวลาเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือยุ่งเรื่อง ครอบครัว คนอื่นเขาเนี่ยมัน เป็นความถนัด เฉพาะตัวเพราะ ว่าพรรค ประชาธิปัตย์เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผม ถามให้เนี่ยเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผม ถามให้ เอางี้เอา
เรื่องครอบครัวคนอื่นนี่จะ ถนัดเป็น พิเศษเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมถามให้นี่งี้ นี่คุณสมบัติแรกของพรรคประชาธิปัตย์นะ นี่ คุณมิ้น จับไว้จับแยกก่อน

คุณอี้ เพื่อเพื่อ ไทย ไม่ใช่ครับ เพราะ ว่า พี่อุ๋ย
คุณสมบัติเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความถนัดของเขาเนี่ยผมก็ไม่สามารถห้ามได้
ไม่ใช่ ครับเรื่องความถนัดของเขาผม ไม่สามารถห้ามได้จริง คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้เอางี้
เป็นความสามารถเฉพาะตัวของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ คืออย่างนี้ เก้า เก้า พิงมา กลับไป

มันเป็นเรื่องที่ถนัดที่สุด ของ ประชาธิปัตย์ คุณสมบัติของของ นายกไงฮะคุณ อะ
คุณสมบัติของคนที่เป็นนายกต้องรักประชาชน
รักด้วย เอ้าแล้วแล้วภรรยา
คุณสมบัติของพรรคที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คือไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนี่ผม
นี่ผมถามเรื่องหุ้น สื่อนะเนี่ย ว่าจะกลัวหัวหน้าภรรยา ภรรยาภรรยาตัวเองไม่ใช่ ประชาชน เหรอครับ ถึงทำร้ายเขาได้ครับ ภรรยาตัวเองไม่ใช่ ไม่ยุ่งเรื่องครอบครัวชาวบ้านเดี๋ยว กลับกลับไหมเดี๋ยว
ไป จะไปไหนเดี๋ยว ไม่ใช่ คือผมงง ตรรกะ มาก ภรรยาตัว เอง ที่นอนอยู่กับตัวพูดไปสมานฉันท์ หน่อยสิ นี่วันนี้วัน นี้เนี่ยเป็นความถนัด

เดี๋ยวก่อนดิเอาเอาตรงนี้อะไรอยู่ใกล้ๆผมไม่เป็นไร แลกกันแยกก่อน

บนเวทีวันนี้ ภรรยาเนี่ยคือที่สุดของของประชาชน เพราะว่าเป็นคนที่อยู่เคียงข้าง

ผมเลยรับคนแบบนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่เรื่องไปยุ่งวุ่นวายครอบครัวใครเลย
ผู้หญิงทุกคนคุณยอมรับได้เหรอครับสามีคุณ ทำร้าย คุณทุกวัน ให้ให้แก ให้แกได้ฉายแวว
ให้แกได้ฉายแววคุณสมบัติของพรรคประชาธิปัตย์ได้เต็มที่ เดี๋ยวนะ
มันจะไปพาดพิงคนนอกเขา ได้ครับผมยินดีเป็นตัวแทน
เป็นกระบอก เสียงเพื่อปกป้องสิทธิสตรี เอา
จาก สามี โอเค โอเค จบตรง นี้ก่อน ปกป้องปกป้องสิทธิสตรีของผู้ที่ถูกล่วงละเมิดโดยพรรคพรรคประชาธิปัตย์ก่อนดีกว่าจบตรงนี้ก่อน
วันนี้ปกป้องสิทธิสตรีของคนที่ถูกล่วงละเมิดโดยพรรคประชาธิปัตย์ก่อนดีกว่า ดิฉันขอใช้

คดีของคดีของคนที่ ถูกล่วงละเมิด โดยพรรค ประชาธิปัตย์ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราพักก่อนเราพักก่อนใจเย็นพักก่อน
วันนี้ คุณไปทำหน้าที่ คุณไป เดี๋ยวก่อน อ้าว
ปกป้อง คุณไป ปกป้อง คนที่ถูกล่วง ละเมิดโดยพรรค ประชาธิปัตย์ดึงไว้หน่อยหยุดก่อน แป๊บ แยก

ถูกทำร้ายครับ สตรีพักแป๊บหนึ่งตรงเนี้ย ตรงนั้นจะกลับบ้านแล้ว พักตรงนี้แป๊บหนึ่ง ใจเย็นทั้งยังไง รอแป๊บนะ ฮะรอ

อ้าว เอา นะ ให้เวลาจำกัดแล้วก็ เดี๋ยวปล่อย คนอื่นพูดดีกว่า
ก่อน อ่า ถ้างั้น เพราะว่าผมถูกพาดพิงหลายหลายเรื่องผมต้อง เคลียร์ให้จบ
ทีละเรื่องนะงั้น งั้นผมขอเริ่ม ผมขอใช้สิทธิ์ อะ อะ

เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนนะใจเย็น
หุ้น สื่อที่หัวหน้าพรรคเราเนี่ยกำลังถูกเนี่ย หายใจ

คิดว่ามันจะ เป็นผลกระทบอะไรกับพรรคในช่วงเนี้ย

ก่อนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกที่พุ่งทะยานสูงสุด

ตรวจสอบจากพี่น้องประชาชนและนักร้องต่างๆทั่วประเทศเนี่ย
ที่มาร้องอยู่วันนี้เคยโดนตรวจสอบมาแล้วอ่า
แต่เป็นเพียงแค่ว่าวันนี้กำลังเข้าใกล้เส้นชัยมากที่สุด
ก็เลยมีมารมาผจญแค่นั้นเองไปยื่นเรื่องนู่นนี่นั่นต่างๆ
แต่ผมเห็นฟังและเหตุและผลและก็ได้ฟังคำชี้แจงของคุณพิธาแล้วเนี่ย
เรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบใดๆเลยใช่ไหมครับ
คิดว่าเป็นยังไงเป็นสกัดดาวรุ่ง
เป็นภารกิจหน้าที่ของนักร้องทั่วไป อ่า

มันจะมีไหมแบบอยู่ดีๆถูกยุบพรรคอะไรอีกอะไรแบบ

เชื่อว่าวันนี้ผู้มีอำนาจหรือคนที่กำลังคิดว่าจะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย
คุณต้องประเมินต้นทุนที่คุณจะต้องเสียไปด้วย

วันนี้เนี่ยคุณยุบพรรคอนาคตใหม่ไปต้นทุนที่คุณเสียไปก็คือ
แรงศรัทธาขององค์กรที่เป็นตัวตัดสินนะ
องค์กรที่เป็นตัวตัดสินที่เป็นตัวองค์กรของความยุติธรรม
ที่เป็นหลักของบ้านของเมืองที่จะต้องเผชิญที่จะต้องผดุงความยุติธรรมไว้
วันนี้สูญเสียหมดแรงศรัทธาจากพี่น้องประชาชนไปอ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครคิดที่จะยุบพรรคก้าวไกลอีก
คุณลองดูว่าต้นทุนที่คุณจะสูญเสียไปมีอะไรบ้าง
ในวันที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ในวันนั้น
คุณไปทำลายความหวังทำลายความฝันของพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
เกิดเหตุการณ์คนออกมาชุมนุมกันอยู่ทั่วทุกสารทิศ
โดยไม่มีแกนนำโดยไม่มีอะไรต่างๆด้วยซ้ำ
เป็นการรวมตัวเพื่อทวงคืนความหวังของพี่น้องประชาชน
ที่มอบให้กับพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น
และวันนี้พรรคก้าวไกลรับความฝันและความหวังของคนทั้งชาติ
มามากกว่าอนาคตใหม่สองเท่า
ถ้าคุณจะยุบให้รู้ไป
มีกี่เรื่องที่ถูกร้องอยู่ในเรื่องยุบพรรคเนี่ย

ใครไปร้องว่าจะยุบพงยุบพักอะไรบ้างไหม

ผมว่ามันก็ร้องกันมาตลอดเนาะ แล้ว
เชื่อคิดว่ามันจะมีเกิดขึ้นอีกไหม?
ผมว่าอีกสามวันจะไปยุบอะไรวันสองวันเนี่ย

คือปกติถ้าไม่มีสวเนี่ยสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก็พอแล้ว อ่า
แต่พอมีสวมานั่งรอตีขิมอยู่ห้าปีกำลังจะโหวตเนี่ย
เราก็เลยต้องรณรงค์เบอร์ ยี่สิบเก้า ทั้งแผ่นดิน

คนยุบเนี่ยถึงเวลาผ่านไปเขาก็ตายนอนตาไม่หลับหรอก
ถึงเวลาผ่านมาเขาก็มานั่งคิดว่า

มันยิ่งเหมือนเหมือนเอาเอาปุ๋ยไปรดน้ำต้นไม้มันมากขึ้น

เพราะฉะนั้นการจะยุบพรรคการเมืองผมว่ามันไม่มันไม่ใช่เหตุใช่ผล

หนึ่งมันมีสภาพปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหม

ครับ สองมันบิดเบี้ยวกลไกประชาธิปไตยใช่ไหม

อนาคตของประเทศไทยมันห่วยแตกมา เจ็ดแปด ปีใช่ไหม

เลือกเพื่อไทย ยี่สิบเก้า สถานเดียว อะ

แต่มันก็มีความสุ่มเสี่ยงมีเรื่องร้องเรียนเนาะ

เมื่อกี้คุณพูดตอนต้นๆเนี่ยบอกเรื่องลงถนนลงถนน

คือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า

เนี่ยเคารพเสียงของพี่น้องประชาชนหรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคถ้าเกิดเป็นอีกฝั่งหนึ่ง

และใช้สวสองร้อยห้าสิบ คนในการเลือกเขาเข้ามา
เป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่งผมคิดว่า
คุณกำลังไม่เคารพตามกลไกของประชาธิปไตย
คุณกำลังไม่เคารพเสียงข้างมากของประชาชน

ก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าเลือกพวกเราหากได้เป็นสส

ฉะนั้นเลือกพรรคฝั่งประชาธิปไตยให้ถล่มทลาย
เราก็ไม่เอาลุงตู่ลุงป้อมมาเป็นนายกแน่นอนร้อย
ฉะนั้นเลือกพวกเราเลือกไทยสร้างไทย

และได้คนทำงานเป็น และได้พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย

ไม่ใช่ว่าพรรคไฟพรรคเดียวสร้างเสียงข้างมาก
ข้ามก่อนนะครับพี่ คุณ ติรัตน์คุณติรัตน์ คุณติรัตน์ ผมมีคำถาม ไทยสร้างไทยนะขณะนี้เนี่ย สลัดภาพที่เขาคิดว่าบางทีเอาเพื่อไทยอะ เพื่อไทยสาขาสองอย่างเงี้ย เนี่ยคิดว่ามันสลัดภาพตรงนี้ออกไปได้หรือยัง เดี๋ยว ก่อนนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเชิญครับเชิญเลยครับอะ เออ
ไทย สร้างไทยบอกชัดเจน ว่าเป็นพรรคที่ไม่มีนอมินี และและเป็นพรรคที่ชัดเจนว่าเจ้าของพรรคเราคือประชาชน ได้ไหมอืม
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์ทำนั้น เป็นเพียงแค่เสาเข็มที่จะมาทำให้พรรคเราก่อตั้งเท่านั้น
ต่อไปก็เป็นรุ่นต่อๆไปมาเรื่อยๆ ฉะนั้นวันนี้เราบอกชัดเจนครับว่าเราไม่ใช่พรรคสาขาสองของพรรคใดๆทั้งสิ้น ครับ
เราคือพรรคที่เราต้องการทำพรรคการเมืองดีๆสักพรรคหนึ่งเป็นสถาบันทางการเมือง
ไม่ใช่ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งหรือของอะไรก็ตาม แต่ว่าเราต้องการทำพรรคการเมืองดีๆ
และหัวใจยึดมั่นคือฝ่ายประชาธิปไตย และเราพร้อมจับมือกับทุกพรรคที่อยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันหมดทุกพรรคครับ อ่า
คุณเขตรัฐครับ รวมไทยสร้างชาติเอายังไงคือคุณเขตรัฐพยายามจะบอกว่าโอ้เลิกพูดเถอะประชาธิ ครับ

มือนกับการเว้นช่องว่างไว้ให้ผม ให้ อ่า
ผม ตอบ คือผมบอกแล้วบอกแล้ว ทำไมอะ
ครับว่าเรามาจากการเลือกตั้งทีนี้ถ้าเกิด ครับ

เพิ่งพยายามพยายามไปวาดภาพว่าเดี๋ยวจะมีการ
ยุบพรรคหรือจะมีการอะไรเกิดขึ้นอันนี้

กกตยังไม่ยอมอนุญาตเลยนะครับว่าให้เรา
แก้ค่าไฟ ยังไม่อนุญาตเลย

จริงแล้วเป็นการเยียวยา เราอยู่ในกฎ

เราเป็นพรรคการเมืองครับรวมไทยสร้างชาติครับ
นะครับ เราอยากผู้ผู้มีอำ

อันนี้หมายถึงใครคะผู้มีอำนาจ ก็ที่

ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยคือเราเป็น

ลุงตู่เป็นรัฐบาลรักษาการเป็นนายกรัฐ
มนตรีรักษาการใช่ไหมครับ อยากเยียวยาพี่ อ่าค่ะ

สามารถทำได้เพราะกก ตไม่ให้ เออ

ก่อนรักษาการทำไมไม่ ทำ ครับ ก่อนหน้านี้ทำ

ไม่ทำ เออเป็นมาแปดปีมสี่สี่

รู้บ่อนก็เต็มบ้านเต็มเมือง ยาเสพติด

จากไหนเนี่ย อะดิฉันให้สิทธิ์คุณเขตรัฐเลย

ไงครับ อ่าเอาเรื่อง ค่าไฟ เอาให้ ให้ผู้

ก่อนหน้านี้ทำไมไม่ทำ เรื่องค่าไฟเนี่ย

ขึ้นเนี่ยเนื่องจากมันเป็นหน้าร้อน
หน้าร้อนเนี่ยพอมันเกิดขึ้นเนี่ยรับรองค่า
กินปากของมันเนี่ยมันสูงขึ้นมาก ทีนี้
พอเราเห็นปัญหาผมไปผมก็เห็นปัญหาเหมือน
กันนะครับ และเราไม่ได้ไม่ได้

เราไม่ใช่ใช้อำนาจในการหาเสียงหรืออะไรเลย
อันนี้เรากำลังวาดภาพให้เห็นสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่อะครับ คื
ถ้าใช้อำนาจจริงป่านนี้สั่งกกตไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ ถูกครับ
นี่แหละครับก็กำลังวาดภาพอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้

ต้องบอกว่าค่าไฟที่แพงต้องพูดความจริงกับประชาชนว่า
ค่าไฟที่แพงตลอด แปด ปีที่ผ่านมา
มาจากการบริหารที่ผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีครับ
ว่าคุณเอาสัญญาเหล่านี้ไปทำโรงงานไฟฟ้ากับเจ้าสัว
นายทุนทั้งหมด จนมีไฟฟ้าเกินกว่าความใช้การจริงถึง สองหมื่น เมกะวัตต์
และคนที่เอากฎหมายเหล่านี้เอื้อนายทุนเหล่านี้
เซ็นโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นี่คือของที่ แท้จริง อะ
ถ้างั้น ถ้างั้นถ้างั้น สัญญาเหล่านี้ครับผ่านแผน นะครับ

เดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะยาวพอประเด็น นี้พอก่อน อะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่า
พักเรื่องค่าไฟก่อน ไม่ได้ไม่ได้ผ่าน

คือผมไม่คิดว่าท่านจะใช้หลักการเดียวกัน

พอประด่ารัฐบาลที่แล้วคือ พูดถึง ยิ่งลักษณ์ไม่ เดี๋ยวก่อน
พี่ต้องอธิบาย อ่า ได้ได้ได้อะเดี๋ยวท่านท่าน เมื่อกี้ท่านบอกว่า

ก็ยกเลิกได้ทำไมไม่ ทำ เอาโอเคเอาจบ
ก่อนจบก่อนจบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยกเลิกไม่พอ

อ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อนุมัติอีก ห้าพัน เมกะวัตต์ เดี๋ยว

ดี๋ยวไปเรื่องอื่นต่อ แล้วแล้วยังทำอยู่ทำต่อทำต่อไปทำต่อไป ให้เขาชี้แจงให้เขาชี้แจง โอเคโอเคเรื่องเรื่องนี้

ปี ไม่ทำแต่ ตอนนี้อยากทำต่ออยากอยู่อีก สองปีอะ สุดท้ายนะสิ่งที่ผมพูด
อยู่ สิบปี ไปเลย เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย ได้ได้ได้ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ชี้แจงให้เขาชี้แจง นี่คุณอี้แทนคุณ กินน้ำก่อนกินน้ำผมไม่ได้บอกว่า

และทางกฎหมายก็ตีความแล้วว่า

จะแก้ ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิกมาไม่รู้กี่เรื่องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิก

ก็เพราะเราเคารพกฎหมายไงครับ ไปประเด็นอื่น

คุณอี้แทนคุณ อ้าว เหนื่อย ครับ ครับว่า
มันเหนื่อยประเด็นพาดพิงหนึ่งคือเรื่องของกรณี
อดีตรองหัวหน้าพรรคนั้นได้ลาออกไปแล้ว

ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ประกาศไว้ว่าถ้าใครที่มีข้อมูลมีความต้องการความช่วยเหลือในการประสานทนายประสานตำรวจบอกได้เลยนะครับปรากฏก็ไม่มีใครติดต่อมา แต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจอีกเราก็ไปติดตามดูปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ย คดีต่างๆที่กล่าวหายังไม่มีการตัดสินเลยแม้คดีเดียวนะครับแต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็พยายามติดตามดูว่ามันมีการใช้อิทธิพอ่า ลเข้าไปคุกคามเข้าไปแทรกแซงไหมแต่ว่าเราก็พยายาม ครับ
บอกว่าอยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมตลอดเวลาเป็นเรื่องของตัวเองแต่ เวลาเป็น เรื่องของ คนอื่น พาดพิงทันทีเวลาเป็นเรื่องของคนอื่น ต่อว่า ทันที นี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวจริงๆ ไม่มี ใครเทียบ เคียงได้ คุณอี้ ผมผมขอนิดเดียวได้ไหม จะได้ จบจะ ได้จบเรื่องนี้ไม่งั้นมัน ไปกันเรื่อย เลยอะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะให้คุณเดี๋ยวผมจะ ให้คุณกาย พูดแต่ คุณอี้ผมขอนิดเดียวได้ไหมเดี๋ยวไม่จบ เออ เดี๋ยวก่อนให้เขา พูดก่อน ให้คุณอี้พูดก่อน คือ ใช่ฮะอันนี้มีศาลขึ้นศาลแล้วนะครับวันแรกเนี่ยนะครับก็ไม่ไปในตอนแรกศาลไม่ เพราะว่า คือมุมนึงเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าคือคุณคนที่พูด พาดพิงเนี่ย เขาไม่ได้อยู่บนเวทีนี้ เออ เขาอันนี้ เขาแก้ตัวแทนก็ไม่ได้มัน เรื่องส่วนตัวไง แต่ ว่า ไม่ใช่เขาอยู่ได้คือ งี้ฮะเรื่องนี้ ขึ้น ขึ้นศาลกันแล้ว

งอยู่ ผม ฟังอยู่ แต่ว่า ใน กรณีชี้แจง กรณีตัวเองเนี่ย คุณบอกว่าอยู่กระบวนการในชั้นศาลอะไรต่างๆอะ ใช่ คู่เลยพอทั้งคู่ เลย แต่นะ ไม่ไม่คือคือถ้าเป็นเรื่องของคุณสองคนเนี่ยผมให้ พูดกันเลยแต่ว่ามันไปพาดพิงคนอื่นเขา ไงผมไม่ได้อยู่บนเวทีนี้ไง อะมา อะเอา เอาขอขอไปประเด็น อื่นก่อนใช่ก็เขาเริ่มจากพาดพิงก่อนตะกี้ ผมพูดถึงหัวหน้า อภิสิทธิ์เพราะใช่ผมไม่ได้พูดพี่น้องประชาชนก็ฟังอยู่ว่าใครเริ่มก่อนครับพี่น้องประชาชนฟังอยู่
ถึงไม่ได้พูดถึงผมพูดถึงหัวหน้าอภิสิทธิ์
เพราะว่าคุณตอบผมจะตอบคำถามว่าหัวหน้าจุลิน
แกก็ไปเอาหัวหน้าจุรินทร์มาซึ่งผมก็จะต้องใช้เวลาอธิบาย ได้อีกอะโอเค ก็ไปย้อน
ว่าใครเริ่มก่อนได้ให้พี่น้องประชาชน บางทีพฤติการพฤติกรรมตัวเองเนี่ยอาจจะหลงลืมไปบ้างเพราะทำ โอเคนะ เดี๋ยวก่อนอะ ประเด็นนี้ประเด็นนี้เดี๋ยวให้สองคนไลน์คุยกัน เดี๋ยวไลน์คุยกันนอกรอบโทรคุยกันก็ได้ ผม บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งใน
ครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหา
เลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมตั้ง
แต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทย